ที่ดูต่อไปนี้ไม่ใช่สาวน้อยตกน้ำในงานวัด
แต่ว่าเป็นถึงผู้เข้าประกวดนางสาวไทย ทั้ง สิบหก ท่านเดินอวดโฉมอยู่บนสะพานแขวนฮะ
สะพานแขวนมันรับน้ำหนักไม่ไหวสะพานขาดทั้งสิบหกคนตกลงมาครับนะฮะ
ดีน้ำมันตื้นแต่ก็บาดเจ็บไปสามนะฮะไปดูภาพเหตุการณ์กันครับ
เข้ามาเลยลูกเข้ามา ครบหรือยังครบหรือยัง

สะพานสวย

เข้ามาลูกเข้ามานะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เป็นภาพนาทีที่ผู้เข้าประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ยี่สิบหก คนนะฮะ ตกจากสะพานแขวน ข้ามหนองน้ำที่ปางเปาบีชนะครับ
เทียมแห่งแรกในภาคเหนือในตะบนขี้เหล็กอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ทำให้ผู้เข้าประกวดทั้งหมดตกน้ำเปียกไปทั้งตัวบางคนโทรศัพท์หล่นหายด้วยนะครับ
แล้วก็มีสาวงามได้รับบาดเจ็บสามคนหนึ่งในนั้นเธอหัวแตกถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีครับ
กิจกรรมดังกล่าวนะฮะเป็นช่วงที่สาวงามทั้งหมดสามสิบคนเนี่ยนะครับ
จะเดินข้ามสะพานแขวนแต่จังหวะนั้นเนี่ยนะฮะ
สาวงามเดินขึ้นไปบนสะพานจำนวนนึงแหละเยอะนะฮะ
โดยกองประกวดเนี่ยให้สาวงามถือแก้วน้ำมาถ่ายรูปกันบนสะพาน
กลุ่มสาวงามนะครับตอนนั้นนับประมาณได้สักสิบห้าคนนะฮะ
หยุดอยู่กลางสะพานปรากฏว่าได้ยินเสียงลั่นสะพาน
มันลั่นดัง นะฮะแต่ไม่ทันที่สาวงามทั้งหมดเนี่ย
ยืนบนสะพานจะไหวตัวสะพานมันขาดซะก่อนครับทำให้ทั้งหมดเนี่ย
ตกลงไปในน้ำเดชะบุญครับน้ำลึกเพียงเจ็ดสิบเซนติเมตร

บางคนเกือบถึงอกนะ สำหรับสะพานแขวนนี้นะครับ
ยาวสี่เมตรสูงจากน้ำหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ความลึกในน้ำเนี่ยเจ็ดสิบเซนติเมตรสามารถรับน้ำหนักบนสะพานได้เนี่ย นะฮะ
เขาบอกในข่าวนี้ยี่สิบห้าคนแต่ขณะเกิดเหตุมีคนอยู่สะพาน
ยี่สิบหก คนเกินไปคนหนึ่งว่างั้นเถอะนะครับทำให้ไม่สามารถรับน้ำหนักได้
โดยสะพานนี้เนี่ยเพิ่งเปิดให้บริการเมื่อหกธันวาคมเป็นวันแรกนี่เองนะฮะ
ผ่านมาไม่กี่วันนี้เองนางสาวปรียาดาบัวสมบุญนะครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบหกหรือว่าที่เพื่อนในกองเรียกว่าหมอพลอยนะครับ
พลอยเล่าแบบนี้บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อนบางคนก็มีแผลถลอกนะคะ
แล้วเพื่อนบางคนเนี่ยอย่างน้องเอิ้นน้องเอิ้นนี่หัวแตกแต่ว่าแผลไม่ลึกมากน้องปลอดภัยดีค่ะ
คนที่เจ็บหนักสุดเนี่ยก็คือแค่เป็นแผลบริเวณตรงนี้นิดเดียว
ตอนประถมพยาบาลไปเขายังถามเขามีสติคุยกับพลอยตลอดเวลาว่าจะเป็นแผลเป็นไหมหมออะไรอย่างเงี้ย
คือมันแบบคือมันเป็นอะไรที่ไม่ต้องเป็นห่วง
ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พวกเราอีก ยี่สิบสาม คนที่เหลือเนี่ยจะไปทำกิจกรรมต่อไป
จ้ะหมอพลอยนะฮะ
ด้านนายอดิศรสุดดีนะครับผู้อำนวยการกองประกวดเปิดเผยว่า
ทางกองประกวดตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และจะดูแลสาวงามให้รัดกลุ่มมากกว่านี้
หลังเกิดเหตุน้องผู้เข้าประกวดทุกคนใจสู้นะครับ
ทำกิจกรรมกันต่อเลยนะฮะ

ขณะที่นายวรพฤษฉัดกาญจนะ
ท่านเป็นผู้บริหารปางเปล่าบีชนะฮะ
เปิดเผยบอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เพิ่งเปิดเป็นทางการ

หลังเกิดเหตุไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
พร้อมดูแลสาวงามอย่างเต็มที่
ทั้งนี้ในฐานะเจ้าของสถานที่จะมอบเงิน ห้าแสน บาทครับ
นะครับให้กับกองประกวดเพื่อเป็นการดูแลและทำขวัญให้กับสาวงาม

พิริมนะฮะผมไม่ค่อยถนัดนะครับเรื่องการประกวดนะฮะ
นะครับจัดขึ้นในวันที่สิบสองธันวาคมแล้วก็รอบตัดสินนะครับ

ไม่ได้ค่ะ ของนี่เจ็บแทนกันไม่ได้นะ
หยอกน้องหยอกน้องนะเช้าให้ยิ้มกันหน่อยนะครับ
ก็ปลอดภัยดีนะคะทุกคนน่ารักสวยแล้วก็มีความสามารถด้วย